คุณผู้ชมครับจากปัญหาน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่สี่จังหวัดภาคใต้ในขณะนี้ครับ
ทำให้กรมชลประธานเตรียมที่จะทำโครงการใหญ่แก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จ
เฉพาะในพื้นที่ภาคใต้มูลค่าเกือบหมื่นล้านบาทนะครับ
โดยเตรียมเสนอคอรมอลในเดือนนี้ครับ
โดยระบุว่าได้เตรียมเสนอโครงการบรรเทาอุทธกภัยเมืองนครศรีธรรมราช
เนื่องมาจากพระราชดำริให้กับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่พิจารณาในสัปดาห์นี้ครับ
โดยโครงการนี้ใช้วงเงินเกือบหมื่นล้านนะครับประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน เก้าพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท

ครอบคลุมพื้นที่โครงการในสองอำเภอหกตำบล
แก่อำเภอเมืองตำบลชายมนตรีท่ามเรือบางจาก
และอำเภอพระพรมครับของตำบลนาศาลช้างซ้ายนาพรุ
ลักษณะจะเป็นโครงการเป็นการขุดครองระบายน้ำสายใหม่สามสายครับ
ความยาว สิบแปดจุดหกสี่ กิโลเมตร

การปรับปรุงคลองวังวัวตามความยาว ห้าจุดเก้า กิโลเมตร

และการปรับปรุงครองหัวตรุดความยาว สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตร

คลองเหล่านี้จะช่วยในการระบายน้ำที่ไหลลงสู่ตัวเมืองนครศรีธรรมราช

โดยโครงการจะสามารถลดพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมใหญ่ลงได้ร้อยละเก้าสิบ
นอกจากนี้ยังได้ทำโครงการบรรเทาอุทกภัยและจัดหาน้ำในฤดูแล้งไปพร้อมกันในหลายจังหวัดครับ
ทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังจังหวัดสุราธานีแล้วก็จังหวัดประจวบคิริขันธ์
เริ่มตั้งแต่ปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป
ส่วนใหญ่ก็เป็นการขุดคลองบายพาสหลายสายลงสู่อ่าวไทย
ซึ่งก็เป็นไปตามแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เช่นการขุดครองบางสะพานใหม่ระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร
ซึ่งเป็นการขุดครองบายพลาสใหม่ไม่ให้ไหลเข้าท่วมชุมชน
ในอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ขณะนี้ก็ขุดไปแล้ว สี่จุดห้า กิโลเมตร